คุณผู้ชมฮะเรื่องที่เราให้ดูกันทุกวี่ทุกวัน
ต่อไปนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปดูสารคดีแล้ว
เปิดดูตลอดข่าวของเราทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

อันนี้เหมือนเพื่อนรักสัตว์โลกเหรอ

เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้งูงูตัวนี้

นี่ ชาวบ้านมุงดูกันเพียบเลย
ที่บ้านเลขที่สองสามสี่ทับเจ็ดหมู่สองตำบลคลองใหญ่
อำเภออำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด

สว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตคลองใหญ่
ต้องมาเพราะเจอกับงูเหลือมตัวใหญ่

โอ้ยขนลุก
คุณดูดินอนพาดยาวเป็นท่อน้ำเลย
ญ่กว่าท่ออีกเนี่ยดูเท่าแท่งปูน
ตอนจับต้องทำไงอะ ค่อยๆคลี่คลายออกแล้วก็ ทำไง อ๋อนี่ไง

จับแบบนุ่มนวลด้วยค่ะพี่เขาอะ ต้องค่อย

แต่เอาจริง ก็ใช่เล่นนะจ๊ะก็ ใหญ่นะ จ๊ะ ใหญ่ ใหญ่ นะ
เอาท่อกดหัวมันเอาไว้ความยาวของมันสักสองเมตรได้
คุณอาริสักจัดพงศ์เจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อช่วงเช้าของวันนั้น
เดินอยู่นอกบ้านก็ไปเห็นงูเหลือมขนาดใหญ่กำลังไล่กัดหนู

ไล่กัดไล่กินหนูแบบนี้เอางี้ไหม

เอาทีนี้คือพี่เจ้าของบ้านพอเขาเห็นแล้วเขาพยายามไล่เจ้างูตัว
เนี่ยมันออกไปออกไปออกไปแต่มันไม่ยอมไปไง

เพราะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาไม่ไม่กล้าจับ
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงกับมันแล้ว
สุดท้ายมาวัดดูก็สักประมาณสองเมตรอะ
ก็ใหญ่แล้วแหละ วัดด้วยอะไรคะ อ๋อกะใช่ไหมตามความยาวของ วัดด้วยอะไรอะ ไม้กอล์ฟ ก็กะเอาแหละ
ประมาณสองเมตร คือมันเหมือนจะไม่ใหญ่แต่จริงๆนะมันก็ใหญ่ ประมาณนั้น
พอสมควร เมตรหนึ่งดิฉันก็ไปแล้วตัวเท่านี้ก็วิ่งแล้วนี่ตัวเท่านี้
น่ากลัวระวังกันด้วยงูเงี้ยเกี้ยวขอนะจ๊ะ
ไปดูเรื่องราวของความอร่อยกันหน่อยเพราะว่าเรื่องกินไว้ใจผม

กินมาทั่วแล้วหลายที่หลายถิ่นเลย